หายตัวไปของน้องตะวันเด็กชายวัยเพียงสี่ขวบ
คุณผู้ชมที่ออกไปเล่นแถวศาลในพื้นที่เป็นสารตายาย
ออกไปเล่นกับหมาแล้วเจอแต่หมาลอยคออยู่ในน้ำ
ทุกคนก็พยายามค้นหาก็ไม่เจอ
นะครับแล้วก็พยายามให้นักประดาน้ำมางมที่
บึงข้างศาลข้างบ้านก็ไม่เจอ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อเช้าเขามีการไปทำพิธีโยนหมอน
เอาหมอนที่น้องนอนไปทำพิธีโยนหมอน
ตามสิ่งที่หมอเขาบอกมาไปถึงทางศัยศาสตร์
ข่าวเศร้าไปเจอร่างของน้องลอยขึ้นมาแล้ว

กู้ภัยค้นหากันหลายวันแล้วนะฮะ

หายตัวไปอย่างปริศนาในพื้นที่บ้านพักในตำบลตะเป็ก

เพราะว่าน้องออกไปเล่นกับหมาตัวเมื่อกี้
กู้ภัยกระจายกำลังค้นหาทั้งบนบกแล้วก็ดำน้ำลงไป
อยู่ในนั้นเนี่ยหลายชั่วโมงก็ไม่เจอนะครับ
แม่ของน้องบอกว่าลูกชายอยู่กับยาย
ส่วนเธอไปขายของกระทั่งมีคนบอกว่าเนี่ยลูกชายหายตัวไปไม่รู้หายไปไหนเจอแต่ไอ้เจ้านวลเนี่ยหมาที่เล่นกันประจำเนี่ยลอยคออยู่ในลำห้วยข้างสระ
ปู่นะฮะพ่อปู่ขุนสำริดกับย่ามานะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเพียงยี่สิบเมตรเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าลูกชายน่าจะลงไปเล่นน้ำกับหมาหรือเปล่า
เพราะหมามันลอยคออยู่แต่ลูกชายหายไป
ก็เลยประสานนักประดาน้ำกู้ภัยมาช่วยค้นหา
ก็ไม่เจอคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวาน
ครอบครัวก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ครอบครัวก็เลยไปหาทางด้านของศัยศาสตร์นะครับ
พ่อหมอเขาบอกว่าวิญญาณผีตายโหงเอาบางตาเอาไว้นะ

แต่ก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า

ทำยังไงก็หาไม่เจอกู้ภัยก็ค้นหากัน

ญาติพี่น้องหน่วยกู้ภัยก็ค้นหาอีกครับ

ขณะที่แม่กับยายเนี่ยเลยทำพิธี
จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ทำพิธีโยนหมอนที่น้องหนุนนอนทุกวัน
ตามความเชื่อเป็นพิธีกรรมโบราณ
พร้อมตะโกนเรียกตะวันตะวันอยู่ไหนลูกออกมาหาหน่อย
เพราะเชื่อว่าทำแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดโยนหมอนลงไปในน้ำปุ๊บเนี่ย
แล้วไปหยุดตรงไหนร่างของคนที่ศูนย์หายเขาจะอยู่ตรงนั้น
อันนี้เป็นตามความเชื่อเป็นพิธีกรรมโบราณ
คุณผู้ชมเชื่อไหมหลังจากทำพิธีเพียงหนึ่งชั่วโมง
กู้ภัยเจอร่างของน้อยของน้องลอยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
แล้วในน้ำเนี่ยค้นหากันตั้งแต่เมื่อวาน
นะฮะนี่ฮะไปโผล่ตรงนี้สามร้อยเมตรจากจุดที่ค้นหากันอยู่อะ
ถึงแม้มันจะไม่ได้โผล่ในจุดที่หมอนไปลอยไปติดก็ตาม
แต่ว่าหลังทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างของน้อยลอยขึ้นมาแบบนี้ร่างของน้องลอยขึ้นมาแบบนี้
ใส่เสื้อสีแดงแบบนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ค่ะ
ย้ำอีกทีนึงอย่าให้เด็กเล็กแบบนี้คลาดสายตาเป็นอันขาด
แล้วบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำคลองแบบนี้ยิ่งอันตราย